แต่งานนี้สิคะต้องอุทานว่าคุณพระช่วย

นั่งอยู่กับตัวเองแท้พอลุกขึ้นมาเอ้าหันกลับไป

เฮ้ย หายวับไปกับตา โอ้
ดิฉันน่ะไม่ได้กังวลเก้าอี้เลยกังวลผ้าถุงตอนลุก

แต่จะบอกว่าแบบนี้นี่มันสุดยอดมายกลระดับโลก

เดวิดคัปเปอร์ฟิลยังทำไม่ได้ เออ
ต้องมาฝึกวิทยายุทธ์แบบนี้กับเธอคนนี้
ครับ สาเหตุที่เก้าอี้หายไปได้คุณผู้ชม
มันเกิดขึ้นจากจากรอยร้าวบนเก้าอี้พลาสติก
ไม่ใช่แรงดึงดูดของบ้านท้ายเหรอ
มันไม่มีแรงดึงดูดไม่มีแม่เหล็กอะไรทั้งนั้น
เล่าให้ฟังว่าเก้าอี้แบบนี้มันเป็นพลาสติก

ก็คือเก้าอี้มันแตกพอนั่งลงไปเนี่ยมันจะหนีผ้า
ถูกน้ำหนักน้ำหนักมันกดลง
ผ้าถุงมันก็จะหนีบเข้าไปในร่องพลาสติกที่แตกไม่ใช่แค่ผ้าถุงตรงนั้นตรงกางเกงอะไรก็
หมด ก้นก็เป็น งั้นเหตุการณ์แบบนี้เราควรเรียกว่าอะไรเก้าอี้เข้าวินเหรอ ก็มันเข้าไปในผ้า
ถุงแล้วก็ดึงขึ้นมาได้พอดีเลย โอ้อย่าดึงนะบางที
ทำไม บาท